ที่อุดรธานีเพิ่งมีเหตุสลดเกิดขึ้น
แจ๊คที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ไล่เอามีดไปแทงคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วย
จนเสียชีวิตไปสองศพแล้วก็บาดเจ็บไปหกคนนะคะ
แต่ว่าล่าสุดมีผู้หญิงคนนึงที่อุดรธานีเหมือนกัน

ปรากฏว่าขี่ไปขี่ไปเอ๊ะเจ็บเจ็บที่แขนหันมาดูนี่ค่ะเธอถูกแทงที่แขนนะ
เลือดออกนะคะก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาค่ะ
บอกว่าระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งอาหารให้กับลูกค้า
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีประมาณสามทุ่มเมื่อวานนี้
ขี่ไปเรื่อยตอนแรกไม่รู้ว่าถูกทำร้าย ก็ยังขี่รถไปส่งของให้กับลูกค้า
สักพักรู้สึกเจ็บที่ต้นแขนลูกค้าช่วยดูให้นะคุณผู้ชม
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลเย็บไปสองเข็ม
แต่ประเด็นก็คือมันเกิดอะไรขึ้น ใครมาแทงเธอ ค่ะ
จังหวะที่เธอกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไป ส่งอาหารนะนั่นน่ะสิ
นี่นะคะก็เลยมีการแชร์เรื่องนี้เอาไว้ในโลกโซเชียล
เขาก็กลัวพฤติกรรมว่าเอ๊ะเพิ่งเกิดคดีในแจ๊คไปเนี่ยแล้วนี่มันเกิดอะไร

นางสาวสายฝนคนเจ็บนะคะก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองอุดรธานีค่ะ
ตำรวจก็เลยพาไปชี้จุดที่เกิดเหตุนะคะ
ไปเจอของกลางค่ะคุณผู้ชมเป็นมีดปอกผลไม้
ยาวประมาณสักเท่ากับปากกานะคะไม่มีด้าม ตกอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานเนี่ยค่ะ
ประมาณสักเท่าปากกาได้แต่ไม่มีด้ามจับตกอยู่ตรงที่จุดเกิดเหตุ
ก็ต้องนำไปตรวจหารอยนิ้วมือของคนร้ายนะคะ
แล้วก็จะไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสคนร้าย
อยู่ห่างจากปากซอยมุ่งหน้าเข้าถนนอุดรดุษฎีประมาณยี่สิบเมตร
ก็จะมีกลุ่มแกรปกลุ่มรถจักรยานยนต์ใช้เป็นทางลัดนะคะ
เพื่อที่จะเลี่ยงรถติดในซอยเนี่ยไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนเจ็บด้วยนะคะนางสาวสายฝน
ยืนยันว่าเธอไม่มีเรื่องกับใครมาก่อนนะ
ไม่มีปัญหาส่วนตัวอะไรเลย
ช่วงเกิดเหตุก็คือประมาณสามทุ่มเมื่อวานนี้
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งของให้กับลูกค้า
ที่ร้านอาหารบนถนนอุดรดุษฎีนี่แหละ
ช่วงเวลานั้นรถก็เยอะนะคะ
เธอก็เลยเลือกใช้เส้นทางลัดเข้าซอยตรงเนี้ย
ไม่ค่อยมีรถผ่านก็คือซอยอุดรดุษฎีสองหรือว่าซอยสอง

เกือบจะถึงปากซอยค่ะคุณผู้ชม
เห็นผู้ชายคนนึงตัวสูงตัดผมสั้น
ใส่เสื้อคอกลมสีขาวยืนอยู่ข้างทาง
เหมือนกับว่าจะวิ่งมาหาเธอ

เลยรีบขี่ชิดเลนซ้ายสุดแล้วก็เพิ่มความเร็ว
ผู้ชายคนนี้วิ่งเข้ามาเหมือนจะเอาของอะไรมาเหวี่ยงใส่เธอค่ะ
ทีนี้แหละโอ้โหเธอก็ขี่หนีแบบไม่คิดชีวิตเลย

พอไปถึงปากซอยมีรถเก๋งเข้ามาพอดี
เธอก็เลยตะโกนแล้วก็ชี้นิ้วไปด้านหลัง

แล้วเธอก็รีบขี่รถไปส่งของให้กับลูกค้า

ค่ะทีนี้หลังจากที่ไปส่งของให้ลูกค้าเสร็จเนี่ยก็
เรื่องราวก็เป็นอย่างที่เราเล่าไปตอนต้นนะคะ
ว่ารู้สึกปวดแขนขวา
แล้วก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันเหมือนมีน้ำอะไรไหลออกมา
เธอเลยถอดเสื้อคลุมดูอ้าว ที่แขนมีรอยแผลค่ะ
พี่ไปโรงพยาบาลดีกว่า
ลูกค้านี่แหละเป็นคนโทรแจ้งตำรวจแล้วก็รถพยาบาลให้นะคะ

เธอก็คือขับแกรปมานานกว่าหนึ่งปีแล้วค่ะ
แล้วเส้นทางที่เธอโดนทำร้ายเนี่ย
เป็นเส้นทางที่เธอใช้ประจำด้วย

บอกว่าหลังจากนี้คงต้องขอทำใจก่อน
พักรักษาตัวด้วยทำใจด้วย
หายดีแล้วก็คงจะกลับไปขี่แกรปเหมือนเดิมแหละ
แต่จะไม่ขี่เวลาเดิมแล้ว
เวลาเดิมคือสิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม

เป็นเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นดีกว่า
และจะไม่ขอไปเส้นทางลัดทางเปลี่ยวทางไวทางไหน

เห็นผู้ชายยืนยืนแบบ ท่าขึงขังเหมือนเหมือนแบบจะปีเข้ามาหาเราอะเออเราท่าไม่ดีเรา ขับรถอย่างเร็วอะออกซ้ายมันก็วิ่งหาเราอะทั้งมันวิ่งหาเราเราก็ขับออกซ้ายออกซ้ายมันก็แบบ เหวี่ยงแขนจะแบบ เหวี่ยงแขนอะเออแต่เราไม่รู้หรอกว่ามัน ถืออะไรมาแต่เราไม่เห็นเราเราขับออกไปปุ๊บมันจะมีเก๋งคันหนึ่งเก๋งสีขาว
มาพอดีหนูก็บอกว่าคนร้ายคนร้ายคนร้ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หันหน้าไม่ได้หันหลัง กลับไปดูนะ

ก็เลยแบบขับออกไปส่งลูกค้าปกติ
ควันหนีเลยแบบกลัวกลัวมากกลัวตาย

ทีมข่าวเราก็ไปถามชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ในซอยสองสี
ซอยที่เป็นซอยรัฐที่เธอขี่ไปแล้วก็โดนทำร้ายนะคะ
ชาวบ้านบอกโอ้โหอยู่ไม่สุขแล้วทีเนี้ย
หวัดภาวะไปเลยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีอาชีพขายหมูสะเต๊ะ
กว่าจะขายเสร็จกลับถึงบ้านนู่นนะคะสามสี่ทุ่ม
พอมาเกิดเหตุแบบนี้ใครจะกล้ากลับบ้านอะ
แล้วบ้านอยู่ในซอยนั้นแล้วคนร้ายไปดักอยู่ตรงซอยนั้นด้วยอะ
เขาบอกเลยนะว่าอยู่ซอยนี้มาไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
แต่ว่าซอยนี้มันเปลี่ยวจริงแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าด้วย
อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าฝากไปถึงหน่วยงานไหนหรือเปล่า
ถ้ามันเปลี่ยวขนาดนี้เขาบอกว่าตอนนี้หวาดระแวงเลย
เอาแค่เหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ก่อนที่มีนายแจ๊คชายคลั่งไล่แทงคน
เขาเสียชีวิตไปทั่วอุดรอะนั่นก็โอ้โหหวาดภาวะจนไม่รู้จะยังไงแล้ว
ทุกวันนี้นะเวลาไปจอดรถติดไฟแดงตรงไหนเนี่ย

ไล่แทงชาวบ้านตามสี่แยกไฟแดงคือขี่รถไล่แทงเขาไปเรื่อย
ใช่ค่ะคือเหตุการณ์ที่ในแจ๊คก่อเหตุเอาไว้คนในพื้นที่
เขายังหวาดภาวะกันอยู่เลยนะคะผ่านมาไม่กี่วันเองอะ
ใช่ยังกลัวอยู่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนอะ
จอดติดไฟแดงเมื่อไหร่อยู่ไม่นิ่งเลยนะ
ซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังตลอดเลย
เพราะกลัวว่าจะมีใครเป็นแบบในแจ๊คคลั่งเมายา
หรือว่ามาทำร้ายอะไรแบบนี้หรือเปล่า
แล้วยิ่งพอมาเกิดเรื่องนี้นะเขายิ่งภาวะหนัก
เพราะว่าจุดเกิดเหตุห่างจากบ้านเขาไม่ถึงสิบเมตร
แป๊บเดียวก็ถึงแล้วอะค่ะ
ไม่ค่อยมีครับมันเพิ่งมีเมื่อคืน
แต่ว่าเมื่อคืนนี้กลับมาก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่ากลับมาจากบ้าน
กลับมาจากขายของก็สองสามทุ่มแล้ว
ก็กลัวนะครับเพราะว่าสองคืนก่อนก็หมานี่ก็หอนจังครับ
ก็เลยคุยกับแฟนอยู่ว่าทำไมหมามันหอนเหลือเกิน

คือเราก็ไม่รู้ว่าเลยขี่มอไซค์
เผื่อมาจอดข้างแล้วมันทิ่มไปแล้วก็ไม่รู้จะทำไง

มันก็ต้องระวังเจ้าของก่อนตอนนี้
บางทีก็จอดรถก็ไม่อยากจอดใกล้คน
คุณผู้ชมคะส่วนความคืบหน้าทางคดีพันธุ์ตำรวจเอก
อารีสินทุราผู้กำกับการสภ.เมืองอุดรธานีบอกว่า
สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่
ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดรอบจุดเกิดเหตุนะคะ
แต่อุปสรรคในการติดตามตัวคนร้ายก็คือ
ที่เกิดเหตุมืดไม่มีแสงไฟไม่มีคนเห็นเหตุการณ์
ก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดทั้งหมดที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
สันนิษฐานว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
แจ๊คคลุ้มคลั่งไล่แทงคนนะคะเพราะว่าเหตุการณ์นี้
น่าจะเป็นลักษณะของการประสงค์ชิงทรัพย์มากกว่า
ประสงค์ต่อทรัพย์จุดเกิดเหตุซอยเปลี่ยวอะค่ะส่วนมีดที่เจอ
ก็ส่งให้เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบลายนิ้วมือเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่ามีมีดตกอยู่ก็น่าจะเป็นหลักฐานสำคัญ